นี่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังเลย

เหล็กกั้นรถไฟเสียบทะลุลงมาในรถ
แล้วใช้คำว่าเอาอีกแล้วเพราะมันคือจุดเดิม
จุดเดิมเคยเกิดเหตุเกี่ยวกับไม้กั้นทางรถไฟมาแล้ว
แต่คราวนี้รถไฟก็ไม่มานะ
สัญญาตึ้งก็ไม่ได้เตือน
ถ้าเกิดคุณพูดแบบนี้แปลว่าไม้กั้นเสียดิ

สภาพรถกระบะอิซูซุของดาบตำรวจนายหนึ่ง
ไอ้เหล็กไม้กั้นมันเสียบเข้ามาแบบนี้คุณ
ต้องถามเลยว่าคนในรถเป็นอะไรหรือเปล่า

คือเห็นสภาพรถแบบนี้ก็น่าหวาดเสียวนะครับ
ไม้กั้นรถไฟความยาวเป็นสิบเมตรเลยคุณ
มันเป็นเหล็กนะเหล็กทั้งแท่งทั้งดุ้นแบบนี้
เสียบทะลุกระจกหน้ารถฝั่งข้างคนขับ

นี่ครับกระแทกกับเพดานห้องโดยสาร

คุณผู้ชมคนขับนี่ฮะดาบตำรวจอานัทสุขดำ
ไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะมันมาฝั่งผู้โดยสาร
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนพาดทางรถไฟ
ใกล้กับจุดตัดรถไฟในพื้นที่หมู่หกตำบลหนองช้างแล่น
อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
จากเหตุการณ์นี้ยังมีรถเก๋งฮอนด้าอีกคันได้รับความเสียหายด้วยนะฮะ
คันนั้นมีนางสาวรัชนีสังแก้วเป็นคนขับ
ก็รถเสียหายแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะว่าไอ้เหล็กกั้นเนี่ย

ดาบตำรวจอานัทคนที่รอดตายมาจากเหล็กกั้นรถไฟนี้บอกว่า

เมื่อถึงที่เกิดเหตุขณะขับข้ามจุดตัดตรงนี้
ผมก็ไม่เห็นมีรถไฟนะผมมองซ้ายมองขวาแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงสัญญาณตึ้งในการเตือนเลยนะครับ
แล้วผมก็เลยขับกำลังจะข้ามทางรถไฟปรากฏ
ไอ้เหล็กเนี่ยมันร่วงลงมาจากข้างบนเลยนะฮะ
กลับจากทำงาน มาคนเดียวครับผมก็ ขี่มาก็ ขี่มาเรื่อยๆก็พอมาถึงที่
ดูแล้วครับมันมันโดนไอ้ที่กั้นเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ลง
ผมก็เลยดูซ้ายดูขวา
พอออกตัวพอออกตัวมันก็ลงเหมือนลงลงพร้อมจังหวะพอดีกันเลยจังหวะ

ผมได้ยินข่าวมาก็หลายครั้งแล้วแล้วก็

ไม่กี่วันทีก็มีรถประสบอุบัติเหตุ
เขาอยู่ตรงนี้เขาก็เห็นเห็นบ่อยเขาบอก โอ้โหเนี่ยดัก
ถ้าดูในรถไม้กั้นมันเสียบเข้าฝั่งผู้โดยสารก็จริง
แต่มันเอียงมาฝั่งพี่เขาตรงเบาะนิดนึงฮะ

บอกโอ้โหตั้งแต่เริ่มติดตั้งไม้กั้นแล้วก็มีทางรถไฟ

ไม้กั้นมักจะขึ้นขึ้นลงลงเป็นไม้กั้นผี
ลงวันไหนเสียวันไหนดีอะ เนี่ยแล้วเป็นข่าวมาหลายครั้งเลยไม้กั้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงเอง
ไฟก็ไม่มีหรือผีผ่าน แต่ว่ามันมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่งนะที่ดิฉันอ่านแล้วดิฉันต
อ่านซ้ำอะงงว่าแบบเอ๊ะเขาต้องการสื่อความหมายว่าอะไร ป้ายที่เขาบอกว่าให้ระวังรถไฟอันนี้เป็นป้ายเบอร์โทรนะคุณสงสัยคนในพื้นที่ต้อง save เบอร์ เขียนว่าอะไรฮะ

ถี่เหลือเกินอีกป้ายหนึ่งค่ะ ป้ายที่บอกว่าเอ่อ ครับ
ถ้ามันเสียไฟมันจะไม่ติดอะ อ๋อเหรอ คือพอ
เราอ่านป้ายแล้วเราก็เลยงงไงว่าอ้าวคือเขามีการซ่อมบำรุง
เขามีการตรวจตาไหม งงว่าอย่าให้เสียเลยดีกว่า
ต้องมาเตือนว่าไฟจะไม่ติดนะค่อยดูป้ายไปนะฮะ
อันนี้ป้ายนี่ระวังรถไฟ ระวังรถไฟอ่านเห็น
ข้างล่างน่ะคุณเห็นไหมข้างล่างเขาบอกว่า สัญญาณขัดข้องหากหลอดไฟนี้ดับ
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าไอ้หลอดไฟนี้มันกระพริบเหลืองๆอยู่
แปลว่าไม้กั้นมันทำงานได้แต่ถ้าเกิดว่าหลอดไฟมันไม่กระพริบ
ให้คุณระวังเองเหรอเออการรถไฟต้องไปแก้ไขตรงนี้นะ ใช่
ป้ายมันก็สื่อความหมายว่าคุณอาจจะแบบว่า
ไม่รอบครอบเรื่องของไอ้สัญญาณไฟหรือเปล่านะฮะ
ช่วงปลายเดือนก่อนก็เกิดเหตุแบบเดียวกันนะฮะ
โดยเหล็กกั้นร่วงลงมาเสียบกระจกรถ
ของคู่สามีภรรยาชาวอำเภอห้วยยอด
จนทำให้ฝ่ายภรรยาถูกเหล็กกระแทกเข้าเบ้าตา
จากเหตุการณ์นี้แล้วก็ได้รับบาดเจ็บฮะ
ชาวบ้านก็เลยอยากให้แก้ไขโดยด่วนลักษณะเหมือนกันเลยคุณ

อันนี้เหตุการณ์เก่านะครับที่เคยเกิดขึ้นนะครับ

ทำไมไอ้ไม้กั้นมันถึงหล่นถึงร่วง
แล้วก็บางทีมันขึ้นขึ้นลงเองอย่างกับผีผ่านเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่
ชุมทางรถไฟทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ทางการรถไฟชี้แจงบอกว่าตรวจสอบแล้วครับ
เพราะว่าเหตุดังกล่าวล่าสุดที่รถของดาบตำรวจได้รับความเสียหาย
เกิดจากกรณีของคนมาตัดย่าเพื่อเอาย่าไปเลี้ยงสัตว์
มาตัดอยู่ริมรางรถไฟแล้วใบพัดเครื่องตัดย่า
มันกระเด็นไปตัดสายสัญญาณฮะ
จึงทำให้ระบบเครื่องกั้นรวน
เปิดปิดไม่เป็นไปตามปกตินี่ย่าตรงนี้
แล้วทีนี้มันดันไปตัดโดนสายสัญญาณ

ว่าน่าจะใช้เวลาซ่อมแซมจุดเกิดเหตุประมาณ สองสาม วันนะครับ
ขณะเดียวกันก็เตรียมเสนอการรถไฟปิดเส้นทางดังกล่าว

และเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนี่ไอ้นี่สายไฟสัญญาณที่โดนเนี่ยเครื่องตัดหญ้าตัด

ตอนนี้แนะนำให้ประชาชนเลี่ยงไปใช้เส้นทางใกล้เคียงแทน
เพื่อความปลอดภัยด้วยต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่แล้วนะ
ใช่แล้วเวลาเกิดเหตุแบบนี้คือใครต้องจ่ายตังค์
คนไงคนที่ไปทำเนี่ยทั้งที่บางทีมันเกิดอุบัติเหตุ
โดยที่มันเป็นความผิดพลาดของเครื่องกั้นมันเสียเอง

ของราชการอย่างนี้เหรอฮะ ใช่ค่ะ